คุณผู้ชมคะข่าวต่อไปนี้เห็นใจพยาบาล
กลุ่มพยาบาลที่เป็นลูกจ้างรายเดือนอยู่ที่อุบลราชธานีค่ะ
ก็ไปร้องเรียนแหละบอกว่าเนี่ยเป็นลูกจ้างรายเดือนมาเป็นสิบปีแล้วนะ

ทำไมเด็กใหม่เนี่ยสองปีสามปีก็ได้บรรจุแล้ว
ทีนี้ก็เลยสะท้อนไปถึงกระทรวงสาธารณสุข
อยากรู้ว่าเขามีหลักเกณฑ์ยังไง
แล้วจำได้ไหมตอนที่โควิดระบาดหนัก
เราเคยอ่านข่าวจำได้เลยว่ากระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
จะมีการบรรจุให้กับกลุ่มพยาบาลนี้

แต่เนี่ยค่ะเขาก็เลยมาร้องว่าเอ๊ะทำไมมันยังไม่คืบหน้า
นี่กลุ่มพยาบาลวิชาชีพที่เขาเป็นลูกจ้างรายเดือน
ของโรงพยาบาลประจำอำเภอวารินชำราบ
แล้วก็โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นะคะ
ก็ไปยื่นหนังสือไปร้องขอความเป็นธรรม
ที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุบลราชธานี
ถ้าเกิดว่าสักช่วงย้อนไปช่วงประมาณเดือนเมษายน

ตอนที่โควิดสิบเก้าระบาดหนักเนี่ยดิฉันจำได้เลย
ดิฉันยังอ่านข่าวเสียหนูนายอนุทินชาญวีรกุล

เคยออกมาให้คำมั่นสัญญาบอกว่า
เดี๋ยวจะบรรจุพนักงานลูกจ้างชั่วคราว
ที่ทำงานเป็นด่านหน้าช่วงที่โควิดระบาด
จะให้เป็นข้าราชการ
มีทั้งหมด สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้า อัตราใน ยี่สิบสี่ สายงาน
ทีนี้ ตอนเดือนพฤษภาคมค่ะ

ผู้ที่จะได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการรอบแรกที่อุบล
แล้วถ้าเกิดว่าจะได้รับบรรจุ
ก็คือในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้
แต่ปรากฏว่าพยาบาลลูกจ้างรายเดือน
ที่เขาทำงานกันมาแบบเป็นสิบสิบปี
ทำงานเป็นด่านหน้าของโควิดสิบเก้าจริงเนี่ย
ไปดูรายชื่ออ้าวไหนรายชื่อฉันน่ะ

เขาบอกว่าทำงานกันมาตั้งแต่ปี๕๔

แต่มีรายชื่อของคนที่ทำงานมา สองสาม ปี
ถูกบรรจุนะฮะอยู่ในรายชื่อนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็แถมคนที่ทำงานมา สองสาม ปี
ก็ไม่ได้ทำงานเป็นเหมือนเป็นด่านหน้า
ที่เจอกับผู้ป่วยโควิดสิบเก้าจริง
เดี๋ยวฟังเสียงพยาบาลวิชาชีพ

พอมีรายชื่อขึ้นมามันกลับไม่มีชื่อพวกหนูเลยค่ะ
ซึ่งมันมีตัวที่สัมภาษณ์มา ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย
จะมีคิวของพวกหนูเรียงอยู่แล้วค่ะ
แต่พอมาถึงฉบับนี้คือตัดตัดชื่อพวกหนูออกเลยอะค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าไม่ทราบว่าเปลี่ยนเกณฑ์อะไร
หรือว่า มีเกณฑ์การคัดเลือกยังไงจากโรงพยาบาลนะคะ
มันมีรุ่นน้องที่จบ หกหนึ่ง เรียกบรรจุก่อนค่ะ
ซึ่งมันไม่ตอนปีที่แล้วมันไม่มีคิวน้อง
แล้วก็ถ้าจะบอกว่าถ้าจะทำงานเกี่ยวกับเกี่ยวกับผู้ป่วยไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า เนี่ยค่ะคือน้องอยู่ผู้ป่วยใน ประวัติ
เพราะว่าพวกหนูอยู่ด้านหน้าค่ะ
แต่ละคนก็บอกโอ๊ยทำงานมาสามเดือนช่วงโควิดเนี่ย
เหนื่อยหนักแสนสาหัสแต่ไม่ได้บรรจุแบบนี้
กำลังใจมันถดถอยนะครับแต่ก็จะเดินหน้าทำงานต่อไปนะฮะ
เขาบอกว่ามีพยาบาลอาวุโสกว่า หกสิบ คนนะที่ร้องเรียนเรื่องนี้นะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นรุ่นพี่ที่เขาทำงานมานาน

แล้วดูสิคะคือมันอัดอั้นตันใจมาก
จนแบบร้องห่มร้องไห้ออกมาแบบนี้คุณผู้ชม
พี่พยาบาลบางคนนะบอกว่าช่วงโควิดนะ
จริงแล้วก็มีลูกเล็กมีแม่ที่นอนป่วยเป็นมะเร็ง
แต่ไม่ได้กลับบ้านไปเยี่ยมเยือนดูแลพวกเขาเลย
เพราะต้องการตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดนะฮะ
เพื่อที่จะควบคุมโรคให้ได้
และหวังเหลือเกินว่าจะได้รับการบรรจุ
ใช่ค่ะมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่เขาสะเทือนใจ

แต่ที่มันช้ำใจไปกว่านั้นอีกนะคุณผู้ชม

บอกว่าถามเรื่องนี้ไปถึงผู้ใหญ่แล้วนะ

ผู้ใหญ่บอกว่าให้รอไปก่อน
แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้รับการบรรจุตอนไหน
นี่คือมันไม่ได้คำตอบว่า
เอ๊ะทำไมทำไมรุ่นน้องที่เขาทำงานมา สองถึงสาม ปีเนี่ย

มันมีคิวที่ได้บรรจุตั้งแต่เดิมแล้ว
ทำงานมาสิบเอ็ดปีแล้ว
ทำไมถึงถูกตัดออกไม่ได้บรรจุรอบแรก

พวกเธอก็บอกว่าหมดกำลังใจในการทำงานนะคะ
ก็คือรองผู้ว่าวิรุธวิชัยบุญเนี่ย
บอกว่ากรณีของสองโรงพยาบาลนี้
ก็คือโรงพยาบาลประจำอำเภอวารินชำราบ
แล้วก็โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์
ที่ไม่ได้มีการบรรจุพยาบาลในส่วนที่ควรจะบรรจุ
ตอนนี้นะครับก็ได้มีการให้รวบรวมทำเป็นหนังสือยื่นกลับมาทางจังหวัด
เพื่อให้จังหวัดนำรายชื่อแจ้งไปยังกระทรวงสาธารณสุข
ให้พิจารณาในการบรรจุเข้าเป็นข้าราชการเป็นกลุ่มแรกด้วย
เพื่อสร้างความมั่นใจแก่พยาบาลในกลุ่มนี้นะครับ
แล้วก็มีแหล่งข่าวเขารายงานมาบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้น

จากเรื่องการจัดส่งรายชื่อไม่เรียงลำดับแล้ว
ยังมีปัญหาเรื่องการจัดเก็บเอกสาร
การประกอบวิชาชีพของผู้มีคุณสมบัติด้วยนะฮะ
ทีนี้ทางรองผู้ว่าที่รับผิดชอบเรื่องนี้
ก็คงต้องไปหาบรือแล้วก็ไปดูระเบียบ
รวมถึงดูวิธีปฏิบัติของทั้งสองโรงพยาบาลด้วยนะฮะ